จากเหตุการณ์สลดที่บริเวณชาญชาลารถไฟนะครับมาดูเหตุการณ์สลดครับเกิดจากกระบะคันหนึ่งขับมาด้วยความเร็วคล้ายคล้ายกับขับแข่งกันมาหลังจากนั้นครับมีเสียงดังปึ้งเขาไปชนกวาดเอามอเตอร์ไซค์ที่จอดอยู่ริมรั้วกำแพงวัดหลายคนจอดมอเตอร์ไซค์แล้วนั่งอยู่บนรถเพื่อดูหนังกลางแปลงที่ฉายอยู่ในวัดตายเป็นเบื่อเจ็บระนาวรถพังเสียหาย๑๐กว่าค
ช่วงท้ายของคลิปฮะจะได้ยินเสียงเหมือนปึ้งนิดนึงอะ เหมือนชนอะไรบางอย่างเหตุการณ์เกิดขึ้นสี่ทุ่มครึ่งคืนที่ผ่านมาตำรวจสภ.ค่ะ ไพรบึงที่ศรีสะเกษรับแจ้งเกิดอุบัติเหตุมีกระบะเนี่ยไปชนกับมอเตอร์ไซค์กวาดเอารถมอเตอร์ไซค์ล้มในระนาดแบบนี้นะฮะนี่คือตอนช่วงรุ่งเช้าแล้วนะครับและคุณดูกำแพงวัดเห็นไหม
ด้วยนะครับตอนที่หลังเกิดเหตุเนี่ยคือกระบะคันที่เกิดเรื่องเนี่ยหน้าพังยับยุยี่แล้วตอนแรกล้อเนี่ยถึงขั้นชี้ฟ้านะครับคน ขับกระบะไม่ได้เป็นอะไรมากเจ็บเล็กน้อยเจ้าหน้าที่ไปถึงก็พลิกรถเสร็จเรียบร้อยแต่คนที่เขานั่งอยู่บนมอเตอร์ไซค์เหล่านี้ที่ล้มระเนระนาดล้มกองกับพื้นเนี่ย เขามานั่งดูหนังกลางแปลงกันเมื่อคืนค่ะ ในวัดมีงานศพเผาศพเสร็จเจ้าภาพเอาหนังมาลงครับ คนกำลัง ค่ะ

สาแล้วสุดท้ายมาด่วนจากไปแบบนี้ส่วนผู้บาดเจ็บมีหกคนครับนำตัวส่งโรงพยาบาลแล้วบางส่วนอาการดีขึ้นคุณหมอให้กลับบ้านได้บางส่วนยังต้องรอดูอาการอย่างใกล้ชิดนะฮะคนที่เขาเห็นเหตุการณ์ครับเล่าให้ฟังบอกว่า ตอนแรกได้ยินรถขับมาด้วยความเร็วเลยคล้ายๆเหมือนขับแข่งกันมาแต่ก็ไม่แน่ใจนะก่อนที่จะฟาดมากวาดเอามอเตอร์ไซค์ตรงริมกำแพงรั้ววัดเนี่ยแล้วพุ่งไปชนกำแพงรั้ววัดอีกด้วยลอง
กำนันในพื้นที่ตำบลสำโรงพลันครับกำนันเชิงชาย
เล่าให้ฟังว่าไม่มีใครคิดอยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้เลย
ความคืบหน้าทางคดีนะครับคุมตัวคนขับเนี่ยสอบปากคำ เจ้าตัวอ้างว่าเมา
ไปงานบุญกระถิ่นมาต่างอำเภอไปที่ขุขันมา
และกำลังจะขับรถกลับบ้านแล้วปรากฏว่าเจ้าตัวอ้างว่า
วูบหลับฮะแล้วก็เลยเกิดอุบัติเหตุ
แอลกอฮอลวัดแล้วเนี่ยสองร้อยสี่สิบมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์นะครับ
หลังจากนั้นก็ส่งตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมาย
เรื่องต้นแจ้งข้อหาขับรถประมาททำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
และอีกข้อหาแน่นอนครับเมาแล้วขับ
ใครจะไปคิดล่ะฮะบุญที่คุณเพิ่งทำ
แล้วคุณมาทำบาปกับหลายครอบครัวหลายชีวิต

คือคุณจะไปไปฉลองไปดื่มไปสังสรรค์ไปอะไร
มันมันเป็นความรับผิดชอบของตัวคุณเองถ้าคุณจะเมานะ
แต่เรื่องของความรับผิดชอบต่อสังคม
ญาติพี่น้องของคนที่เขาเสียชีวิตที่ตายเป็นเบือในเหตุการณ์เนี้ย
ขออย่าให้เกิดแบบนี้อีกเลยนะคะคุณผู้ชมครับ